เราพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยกันดีกว่าครับ
เตรียมความพร้อมในการลงเล่นศึกชัยหน้าครับ

ซึ่งการพูดคุยล่าสุดนะครับ

เพราะว่าในชุดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ที่สามารถติดอยู่ในข่ายทั้งชุดใหญ่
เลยอาจจะต้องมีการหารือร่วมกัน
เกี่ยวกับการใช้ผู้เล่นทั้งสองชุดนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วจะแบ่งกันอย่างไร
ประเด็นนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่างที่ทราบกันคือ

ซึ่งเป็นโปรแกรมของทีมชาติชุดใหญ่

ก็จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคม

ศาสลักหายประโคนกับทางสุประชัยใจเด็ด

ทางโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ

จะเป็นรายการที่เรานั้นได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย

มาใช้งานในทีมชาติชุดใหญ่หรือไม่

จากการดูฟอร์มการเล่นไทยลีกเกมแรกของทางโค้ชโตย
ศิริษักยอดญาติไทยเรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับ

ทีมไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้สามประตูต่อศูนย์เกมหน้า
เจอกับเวียดนามนะครับในวันพฤหัสบดีนี้ครับ